คนที่ต้องอยู่ด้วยกันบ่อยเจอกันบ่อยทำงานด้วยกันทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ระวังระมัดระมัดระวังเรื่องคำพูดหน่อย
รุ่นพี่นะชื่อนิพนธ์เป็นรปภกับรุ่นน้องชื่อสมภาร ก็มีปากเสียงกัน
ตัวรุ่นพี่ถามแบบนี้ มาสายมาสายบ่อยๆอะไม่อายบ้างเหรอ เออ ว่า โอ้
แต่ฝั่งรุ่นน้องตอบกลับมาบอกไม่อายอะ อายทำไมยังไม่ชินอีกเหรอมีเรื่องเลยฮะ
โอ้โหรุ่นพี่รุ่นน้องกันแท้ทำงานที่เดียวกันแต่เข้าคนละกะนะ
นิพนธ์ทางซ้ายครับนิพนธ์เนี่ยอายุมากกว่าอายุหกสิบห้าแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ชื่อจริงคือนิพนธ์ทรัพย์เจริญวัยส่วนสมภาร พรหมแพนอายุสามสิบเก้าปีก็ยืนเถียงกันสักพักหนึ่ง

แกไปหยิบเอาไม้ถูพื้นมาเนี่ยจังหวะโดนสมภารเถียงกลับไปนะ
แล้วพี่นิพนธ์แกไม่พอใจไปเอาไม้ถูพื้นมาทำท่าเหมือนจะตีอะ
นี่ไปแล้ว เอาไม้มาแต่ยังไม่ได้ตีนะ
แต่ถูกนายสมภารรุ่นน้อง ปรีเข้ามานี่นี่ประชิดตัวได้ปุ๊บแทงเข่าแทงเข่า

เออทรงมวยมาเลยคุณผู้ชมฮะ
สุดท้ายพี่นิพนธ์ ล้มลงไปครับเพราะโดนทุ่มลงไปกับพื้น
แล้วก็ลุกขึ้นมาเองไม่ไหวเนี่ยสมภารรุ่นน้องยังเข้าไปดึงตัวรุ่นพี่
เหมือนจะช่วยประคองตัวให้แต่สุดท้ายนิพนธ์ก็ล้มลงไปอีกครับ
แล้วมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือเหตุเกิดหน้าป้อมยามในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางบัวทอง
เย็นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบ กันยายน
ฟังรุ่นพี่ก่อนพี่นิพนธ์เขาเล่าให้ฟังว่าอ๋อผมกับไอ้สมภารนะนะ
เป็นรอปภประจำหมู่บ้านนี่แหละ แบ่งกะกันเข้างาน อ่า ครับ
ผมมาทำกะกลางวัน ไอ้น้องสมภารเนี่ยอยู่กะกลางคืน
วันเกิดเหตุผมก็พูดกับสมภารทำนองว่าเฮ้ยสมภารไม่อายบ้างเหรอ
มาสายทุกวันเลยเนี่ย ทำไมพูดงั้นน่ะ
สมภารตอบโต้กลับมาว่าไม่ชินอีกเหรอ
มาสายทุกวันเนี่ยสุดท้ายก็เลยเถียงกันแล้วก็ทำร้ายกันตามภาพเลยคุณผู้ชม
ตัวพี่นิพนธ์แกเจ็บบาดเจ็บก็คือหัวแตกเย็บไปสามเข็มครับ
ซี่โครงซ้ายหักแล้วก็หัวไหล่บวมด้วย
ไปแจ้งความไว้ที่สภบางบัวทองเพื่อจะดำเนินคดีกับสมภารรุ่นน้อง
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกสมภารตัวรุ่นน้องมาสอบปากคำบ้าง
และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ